อีกหนึ่งเรื่องผมเชื่อว่าหลายคนรวมทั้งเราสามคนเนี่ย
โตมากับยุคแซนวิชสามเหลี่ยม

หมูหยองไส้ไก่หยอง
แต่สมัยก่อนแฮมชิ้นใหญ่หมูหย่องจะเยอะหน่อย
ปัจจุบันมันจิ๊ดเดียวตรงไป
ไปพอเปิดมามันไม่มี

แต่ว่าที่อุบลชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไปเจอแซนวิชสามเหลี่ยม
มันไม่ใช่หมูหยองมันเป็นสำลีคุณผู้ชม
ไปดูหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไง เออ ค่ะ

นี่ฮะชาวบ้านตำบลบัวงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีร้องเรียนเลย
ไปซื้อแซนวิชสามเหลี่ยมไส้หมูหยองมาจากร้านค้าในหมู่บ้าน
ราคาเดี๋ยวนี้สิบบาทนะแต่ก่อนก็จะแค่ห้าบาทเนอะ เดี๋ยวนี้สิบบาทเขาก็ซื้อไปกินกันแต่ว่าแทนที่ไส้ของมันจะเป็นหมูหยองเอ๊ะทำไมมันเหนียวเหนียวมัน ใช่
เคี้ยวก็ไม่ขาดมันติดฟันด้วยก็เลยออกมาดูอ้าวมันเป็นการยัดไส้
หมูหยองที่เขาว่าเนี่ยมันเหมือนเป็นพลาสติกหรือเหมือนเป็นแบบอะไรอะสำลีเออ

เป็นเส้นใยอะไรบางอย่างบางอย่างทำมาเหมือนหมูหยอง

จากนั้นก็เลยออกไปดูแซนวิชกันที่ตามที่เขาวางขายตามร้านอื่นในหมู่บ้านก็ขับรถดูกันสักสามเจ้าได้
มีแซนวิชเจ้าเดียวกันแบบนี้เลยวางจำหน่ายอยู่ระบุชื่อแหล่งผลิตชัดเจนมีเลขออยครบถ้วนนะ
แต่พอลองไปดูไส้หมูหยองดังกล่าวเอาไปเผาอ้าวมันเป็นกลิ่นไหม้มันคล้ายกันกับผลิตภัณฑ์เหมือนผ้าอ้อมสำเร็จรูปเขาว่าอย่างนั้น ค่ะ
ที่มันเป็นฝอยเนอะคุณคุณปุ้ยอาจจะอาจจะรู้ใช่ไหม ประมาณนั้นเป็นใยสังเคราะห์ประมาณนั้นนะฮะ มันเป็นใยสังเคราะห์
ล่าสุดคุณสุวิทย์โรจนศักดิ์โสธรนายแพทย์สาธารณสุขที่อุบลก็ชี้แจงเรื่องนี้
พบว่าแซนวิชที่เป็นข่าวเนี่ยยี่ห้อมอสดี้แซนวิชเอ็มดีแซนวิชหมูหยองนะครับ
ผลิตอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่ สิบ หมู่บ้านร่วมใจตำบลปทุมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี

นี่ดูหน้าตามันสิ มันจริงหรือเปล่าล่ะ ออยก็มีนะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานที่ผลิตตามที่เขาเขียนในฉลากพบว่า
ปัจจุบันสถานที่ดังกล่าวเป็นบ้านเช่าไปแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการผลิตแซนวิชดังกล่าว
อาหารที่มีฉลากเพื่อลวง จดแจ้งปลอมด้วย หรือพยายามลวงผู้ซื้อให้เข้าใจผิด
ในลักษณะเรื่องของสถานที่ผลิตว่าไม่มีอยู่จริง
ก็เลยเข้าข่ายเป็นอาหารปลอมตามมาตรายี่สิบห้าวงเล็บสอง
พระราชบัญญัติอาหารปี สองพันห้าร้อย
และสำหรับข้อสงสัยที่ว่าแซนวิชยี่ห้อนี้
อดไส้สำลีหรือว่าพลาสติกแทนหมูหย่องนั้น
ตอนนี้ก็ต้องส่งไปตรวจสอบที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก่อน
เพื่อไปตรวจหาข้อเท็จจริง
โดยอยู่ระหว่างการรอผลพร้อมเรียกคืนสินค้าทั้งหมด

ส่วนสถานที่ที่ใช้ในการลักลอบการผลิตตอนนี้
ระหว่างการติดตามเพื่อค้นหาอยู่ว่าเขาผลิตที่ไหน
เพราะว่ามันไม่ตรงกันกับที่ระบุเอาไว้ในฉลาก
เพื่อลงโทษกับผู้ผลิตตามกฎหมายต่อไป
โดยผู้ใดผลิตหรือว่าจำหน่ายอาหารปลอมมีโทษ
ตามมาตรา ห้าสิบเก้า ต้องระวังโทษจำคุก หก เดือนถึง สิบ ปี
หรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง หนึ่งแสน บาท
ต้องขึ้นอยู่กับสารท่านพิจารณาด้วยนะครับ
ขณะที่เพจที่ชื่อว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง
บายอาจารย์เจตหรือรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ท่านก็โพสต์ข้อความบอกว่าไส้หมูหยองปลอมที่เป็นข่าว
โดยอ้างว่าเคี้ยวแล้วเหนียวติดฟันเอาไปเผาแล้วมันติดไฟเหมือนพลาสติก
โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันคือหมูหยองของจริงนั่นแหละ
แต่ของมันเก่าคุณภาพมันต่ำทำให้มันเหนียว
ถ้าเป็นพลาสติกไม่ใช่แค่เหนียวติดฟันแต่มันจะเคี้ยวไม่เข้าเลยต่างหาก
อาจารย์บอกแบบนั้นว่ามันคงเก่าผลิตมานานแล้ว
ไม่มีคุณภาพเพื่อให้ราคามันถูกมันก็เลยเป็นแบบนี้
ถ้าหมูหยองของจริงที่มันดีมันต้องไม่ใช่แบบนี้
ตอนนี้ต้องรอผลทางวิทยาศาสตร์ด้วยว่าสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไร